จากเหตุการณ์นี้ที่คุณผู้ชมติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ

ชมเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนจริง

อาสาที่ปฏิบัติหน้าที่กันโอ้โหอย่างแข็งขันตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้

และมีผู้สูญเสียก็คือน้องพอส

เป็นอาสาในการเข้าไปดับเพลิง
แล้วก็เกิดเหตุที่มันปะทุแล้วก็ระเบิดขึ้นมา

ช่วงเวลาประมาณเที่ยงห้าสิบนาทีค่ะ
ทางด้านของครอบครัวของน้องพอสนะคะ
ได้มีการนิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูป

ที่นิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดี
จักรีนรึบดินจังหวัดสมุทรปราการ
นำลงศพคลุมด้วยทงชาติ

รถนำขบวนวีรบุรุษนักดับเพลิง

อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพนะคะก็
มีรถทีมอาสาสมัครหน่วยต่าง
ขับนำและปิดท้าย

หรือว่าหน้าเมเจอร์สุขสวัสดิ์เก่านะคะ
ก็มีพี่น้องอาสาสมัครดับเพลิง

เปิดสัญญาณไฟสัญญาณเสียง

ส่วนเมื่อช่วงบ่ายสามโมงค่ะ

หน่วยกู้ภัยสมเด็จเจ้าพระยา

ร่างของน้องพอสถูกคลุมด้วยทงชาติไทยค่ะ

และมีแม่ของน้องพอสนะคะ

เดินนำเข้ามาในสารา

แล้วก็มีการคลุมด้วยทงชาติ

และเพื่อนทยอยเข้ารดน้ำศพนะคะ
บรรยากาศโศกเศร้าจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะ

พระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดี
ศรีสินทรมหาวชิราลงกร

ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์
ในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ

และพวงมาลาของพระบรมวงศานุวงศ์

ของนายกรสิทธิลาวพันธ์หรือน้องพอส

ดับเพลิงเมื่อวานนี้นะฮะ ค่ะ

ใช่ค่ะเพราะว่าจังหวะที่ไฟปะทุขึ้นมา

มีเพื่อนกู้ภัยอีกสามคนที่อยู่ตรงนั้น
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสด้วยนะคะ ท่านผู้ชมครับ